ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่จังหวัดลำปางนะฮะท่านผู้ชมครับ
เธอต้องถูกทำร้ายคือถูกทำร้ายจนแบบ
เสื้อผ้าเนี่ยไม่เหลือติดตัวเลย นะ ค่ะ
ตอนนี้อาการก็ยังสาหัสยังให้การไม่ได้เลย
คดีนี้มันสืบเนื่องมาอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
มีผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยคิงนะฮะอยู่ที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ไปแจ้งตำรวจสพแม่เมาะเนี่ยฮะอันนี้ผู้หญิงที่ที่ไปพบนะ
ตอนแรกเนี่ยเจอรถจักรยานยนต์คันหนึ่งก่อน
แถวพื้นที่ของสพแม่เมาะ
ตำรวจก็มาตรวจสอบตามที่ผู้ใหญ่บ้านบอก
เพราะว่ามันจอดอยู่ลักษณะแบบล้อหน้าจมอยู่ในน้ำอะ

พอตำรวจมาตรวจสอบค้นดูตามรถใต้เบาะรถ
พบชื่อเจ้าของรถเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบแปดปี

คือรู้ว่าเธอเนี่ยทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่ง
อยู่แถวนั้นแหละไม่ไกลจากจุดที่เจอรถจักรยานยนต์
ประสานไปยังแม่ให้มาดู
แม่ก็มาถึงบอกเออเนี่ยรถลูกสาวจริง
แต่ยังไม่เห็นลูกสาวค่ะอยู่ดีดี
ลูกสาวอายุสามสิบแปดปี
ก็เดินโซซัดโซเซขึ้นมาจากสรรอ่างเก็บน้ำ
ในสภาพไม่มีเสื้อผ้าเลย
โอ้โหแล้วตามตัวมีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกาย
แม่ต้องถอดเสื้ออย่างนี้เอาไปคลุม
ใช่แล้วกู้ภัยก็ต้องหาผ้าห่มผ้าห่มมาคลุมให้นะครับ
ศีรษะนี่มีบาดแผลชะกันหลายแห่งเลยนะฮะ
ใบหน้าบวมปูดปากฉีก
ร่างกายเนี่ยมีร่องรอยการถูกทำร้ายมีเลือดไหลอยู่เต็มตัว

แต่จากแนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ทราบว่าก่อนที่จะมาเจอตัวหญิงสาวคนนี้เนี่ย
เมื่อคืนก่อนเนี่ยนะ ร้านคาราโอเกะของเธอเนี่ย
ปิดประมาณเที่ยงคืนเธอก็นั่งดื่มกินอยู่กับ
ผู้ชายคนหนึ่งชื่อในบอล จนถึงสักประมาณตีหนึ่งนะ
จากนั้นก็พากันขี่จักรยานยนต์ออกจากร้านไป
ก็เลยคาดว่าคงจะมานั่งดื่มกินกันต่อตรงอ่าง
เก็บน้ำห้วยทราย เพราะว่ามันค่อนข้างลับตาคน ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแหละก็มาเป็นอย่างที่
ผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งตำรวจว่าเจอจักรยานยนต์คันนี้นะครับ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจไปควบคุมตัวในบอลได้แล้วนะฮะ
ในบอลชื่อจริงคือนายนิธิเบศยาวุฒิ
อายุยี่สิบสี่ปีผู้ชายคนนี้ครับ
นำตัวมาสอบสวนที่สพแม่เมาะ

หลังจากถูกเค้นสอบอย่างหนักนายบอลสารภาพว่าเป็นคนลงมือทำร้ายร่างกายหญิงสาว ที่เราเจอเมื่อสักครู่นี้จริง ๆนายบอลเล่าว่าก่อนเกิดเหตุก็คือเมื่อคืน วันก่อน เขากับเพื่อนแวะไปหาผู้เสียหายที่ร้านคาราโอเกะ อืม
ก็นั่งดื่มกินกันพอร้านปิดสักเที่ยงคืน ก็ชวนกันไปนั่งดื่มเหล้าต่อที่อ่างเก็บน้ำห้วยทราย และระหว่างนั้นเขาได้ทวงเงิน หนึ่งพัน บาทเป็นค่ายาเสพติดที่หญิงสาวที่ถูกทำร้ายติดค้างไว้หลายเดือนแล้ว แต่หญิงสาวคนนี้กลับบ่ายเบี่ยงไม่ยอมจ่ายและพยายามลุกหนี เขาก็เลยคว้ามือไว้ แต่กลับถูกหันมาทุบตี
ก็เลยโมโหทำร้ายตอบ ด้วยการกระชากเสื้อผ้าจนขาดแล้วก็ซ้อม จนหญิงคนนี้สลบไป แล้วก็เอารถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายไปทิ้งไว้ที่หน้าอ่างเก็บน้ำอ่าแล้วก็พากันหนีไปโดยบอกว่าเขาทำคนเดียวเพื่อนอีกคนที่ไปด้วยไม่มีส่วนเกี่ยอืม ค่ะ วข้อง
ช่วงสายวันนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจก็ควบคุมตัวในบอลนะคะ ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ จุดแรกเลยก็คือที่ร้านคาราโอเกะที่อยู่ริมถนนสายแม่เมาะผาลาดหมู่หกอำเภอแม่เมาะจุดนี้เป็นจุดที่ผู้ต้องหาไปดื่มเหล้ากันในร้านกับเพื่อนอีกคนนึงอะนะคะ ครับ
แล้วตัวผู้หญิงผู้เสียหายเขาไปนั่งคุยด้วยจนร้านปิดแล้วก็ชวนกันไปดื่มต่อที่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำห้วยสาย
อันนี้คือจุดแรก คือผู้ต้องหาบอกว่าจะไปกอดผู้หญิงผู้เสียหายอะค่ะ
อ่าแต่ผู้เสียหายเขาไม่ยอมครับก็เลยผลักล้มลงแล้วก็ใช้มือบีบคอ
ชกไปที่ท้องชกไปที่หน้าหลายครั้งแล้วก็พยายามกระชากถอดเสื้อผ้า
แต่ผู้เสียหายขัดขืนต่อสู้แล้วก็หนี
ตัวผู้ต้องหาบอกว่าก็ไล่ตามไปค่ะแล้วก็ใช้กิ่งไม้ฟาดอืม
ที่หลังของผู้เสียหายหลายครั้ง เท่านั้นยังไม่พอค่ะ โอ้โห
ใช้ก้อนหินคว่างใส่หัวของผู้เสียหายด้วยอะครับ
แล้วก็ใช้รถจักรยานยนต์พุ่งชน จนผู้เสียหายเขาสลบอะค่ะ อืม ครับ
ดูพฤติกรรมสิหลังจากนั้นนะคะ
ขโมยโทรศัพท์มือถือของเขาไปด้วยเอารถจักรยานยนต์ของเขาไปด้วย
แล้วก็ไปทิ้งที่ประตูระบายน้ำเนี่ยค่ะตัวในบอลรับสารภาพเอาไว้แบบนี้
ตอนสารภาพก็อย่างหนึ่งพอทำแผนเนี่ยโอ้โหทีนี้ละเอียดยิบเลยพฤติกรรมนะอืม
ระหว่างทำแผนเนี่ยนะคะแม่ของผู้เสียหายไปดูด้วยนะคะ ครับ
พอเห็นผู้ต้องหาโอ้โหแล้วก็พอผู้ผู้ต้องหาเล่าให้ฟังอะอืม
ทำอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่เนี่ยแม่ทำใจไม่ได้คือร้องไห้เลยอะ
แล้วก็ถอดรองเท้าจะไปตีผู้ต้องหาเลยนะอืม
ตำรวจเข้ามาห้ามเอาไว้ได้ทันนะคะ
ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นมาก ไหนขอกำ ใจเย็นแม่ใจเย็นใจเย็น แค่ละมองอุ้ย
ตอนนั้นน้องทำอะไรน้องทิมอะครับ พยายามข่มขืนน้องเหรอ
พอดีว่าเขาจะหนีครับ ถอดเสื้อผ้าด้วยเหรอ ครับ
ทำไมต้องเอาหินทุบน้องครับ เขา ย่างผมหลายเทียแล้วครับ
ผมจะโดนซ่อมย้อนเขาหลายเปียแล้วครับ แล้วทำไมถอดเสื้อผ้าน้องครับ
แล้วปีเดี๋ยวก็ติดตั้งกี่รอบแล้ว
จะโดนฆ่าย้อนเขาแล้ว เกี่ยวจะได้อะ แล้วมันเกี่ยวตอนมึงเป็นผู้ชาย สรุปแล้วมีเรื่องของเงินด้วยเหรอครับ

ค่ายาผม แต่พันหนึ่งแล้วคุณไปทำคุณมีสิทธิ์อะไรไปทำเขาอย่างเนี้ย โอ้โห
แล้วก็อ้างว่าผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิง
ไปทำร้ายเขาก่อน ตัวเองเป็นผู้ชายแท้ โอ้โห
ผู้หญิงตัวเท่านี้ อืม ตำรวจสพแม่เมาะเลยแจ้งห้าข้อหาหนัก
กับนายทิติเบศหรือในบอลคนนี้นะคะ พยายามฆ่า พยายามข่มขืน ครับ
กระทำอนาจารย์เสพยาเสพติดและลักทรัพย์ค่ะ อืม แม่ของผู้เสียหายบอกว่า
ลูกสาวจะเสพยาเสพติดหรือไม่เนี่ยแม่ไม่รู้หรอกนะแต่วันเกิดเหตุเนี่ย
มีคนมาบอกว่าเจอรถจักรยานยนต์ลูกสาวทิ้งไว้ที่หน้าอ่างเก็บน้ำ
ก็เลยมาดูแต่พฤติกรรมของผู้ต้องหาเนี่ยเท่าที่เห็นก็คือ
ให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนี่ฮะส่วนน้องสาวเขาก็
ยืนยันว่าลูกสาวพี่สาวของเขาเนี่ยก็แค่รู้จักกันกับในบอลเท่านั้น
ไม่เคยเกี่ยวข้องอะไรแบบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งว่าเสพยงเสพยา